ช่วงนี้มีการตั้งพักการเมืองใหม่กันเกิดขึ้นเยอะนะครับ
เพื่อรอรับการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้น
คาดว่าตามรถแมพของคอสชก็คือต้นปีหน้านะครับ
วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้จะมีการเปิดตัวพักรวมพลังประชาชาติไทยนะครับ
ทีมข่าวการเมืองไทยรัฐทีวีจึงได้ไปพูดคุยเปิดใจ
ซึ่งถูกวางตัวให้มาเป็นหัวหน้าพักการเมืองพักนี้
ที่ว่ากันว่าคือภาคการเมืองของกปศมีนายสุเทพเทือกสุบัน

แล้วทำไมนายอเนกถึงตัดสินใจมาร่วมงานกับพรรคการเมืองพรรคนี้ไปติดตามจากรายงานครับ
เหตุผลสำคัญว่าทำไมนายอเนกเหล่าธรรมทัศน์
อดีตประธานคณะกรรมการปฏิรูปการเมือง
และนักวิชาการที่มีชื่อเสียงโด่งดัง

จึงตัดสินใจกระโดดลงสนามการเมืองเต็มตัวอีกครั้ง
หลังมีชื่อปรากฏเป็นว่าที่หัวหน้าพักรวมพลังประชาชาติไทย
เพราะที่ผ่านมาเล็งเห็นพลังความกระตือลือล้นของประชาชนกลุ่มหนึ่งมากว่า สิบ ปีแล้ว
และยอมรับมีการขับเคลื่อนประสานงานกับแก่นำกปปสแก่นำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย
ปัจจุบันสลายร่างกันไปทำงานของตัวเองมาได้ระยะหนึ่งแล้ว
ที่สำคัญขอย้ำว่าไม่เคยได้รับการเทียบเชิญจากนายสุเทพเทือกสุบรรณโดยตรง
ให้มานั่งเป็นว่าที่หัวหน้าพักนี้
เราเนี่ยเป็นขบวนประชาธิปไตยนะครับที่สืบทอดมา ของคนรุ่นก่อนๆนะครับ
ซึ่งล้วนแต่สำคัญทั้งนั้นอย่างที่ผมได้เรียนไปในตอนต้น
ว่าเราก็เหมือนกับสืบทอด สิบสี่ ตุลา หก ตุลา หนึ่งหกหนึ่งเก้า
เหมือนกับสืบทอดพฤษภาปีสามห้า
สิ่งที่สำคัญก็คือเราตระหนักว่า ว่าพลังของกปปสเนี่ยเป็นแรงดลใจเรา
แล้วเราได้เห็นว่านั่นเป็นศักยภาพของประชาชน
แต่เราก็ไม่ได้เอาจากขบวนกปปสเท่านั้น
เราก็ได้แรงดนใจจากขบวนการพันธมิตรด้วย
ใช่ไหมครับจากขบวนการก่อนหน้าพันธมิตรด้วย
ผมทำมหาชนคราวที่แล้วเนี่ยทำก่อนเวลาไปหน่อยหนึ่ง
ใช่ไหมครับ แล้วก็ก็ไปทำอยู่คนเดียวอะ
แต่ว่าเที่ยวนี้เนี่ยมันมีขบวนการและมีผู้ก่อตั้งอยู่เป็นจำนวนมาก
แล้วผมมาร่วมกับเขาเท่านั้นเอง
และหลังจากวันที่ สาม มิถุนายนนี้
ซึ่งเป็นวันประกาศจุดยืนของการก่อตั้งพัก
รับทราบถึงจุดยืนและแนวคิดของพักให้ได้มากที่สุด
ก็จะรณรงค์ทั้งประเทศทั่วประเทศ
จะไปพยายามไปให้มากที่สุด นะครับ
เท่าที่ระเบียบกฎหมายอะไรจะอนุญาตให้ทำนี่นะครับ
ก็จะไปทั้งในเมืองใหญ่เมืองเล็ก
ไปทั้งในกรุงไปทั้งในชนบท
ไปทั้งจังหวัดไปทั้งอำเภอไปให้มากที่สุด
ระดมคนไปให้มากที่สุด
เพื่อจะไปชักชวนให้คนเนี่ยจำได้ว่าครั้งหนึ่งเนี่ย
เราเคยกระตือรือล้นเราเคยต่อสู้เราเคยขับเคี่ยว กับ
ภยันตรายและอุปสรรคร้อยแป
เพื่อที่จะขจัดการเมืองที่ช่อฉนเนี่ย
เสียดายไปนิดหนึ่งก็คือหนึ่ง
เรามาทำพรรค ในปีที่สี่
หลังจากที่เราหยุด คนส่วนหนึ่งยุติบทบาท
ถ้าเราเคลื่อนเร็วกว่านี้เนี่ยแรงที่มันส่งมาเนี่ยมันจะยิ่งแรงกว่านี้
เราอาจจะต้องเราอาจจะทำงานน้อยลงไม่เหนื่อยเท่า
สิ่งสำคัญคือพักนี้ไม่จำเป็นต้องสลัดคราบ

เพราะผู้ก่อตั้งพักจำนวนไม่น้อยไม่เกี่ยวข้อง
ขณะเดียวกันคนของกปปศ.
ก็ไม่ได้มาอยู่พักนี้ไปเสียทุกคน
แต่ยังจำเป็นต้องดึงศักยภาพ
พลังของกปปสมาช่วยขับเคลื่อน
เช่นเดียวกับคำถามที่ว่าพักที่ตั้งขึ้นมา
เพื่อสนับสนุนทหารและคอสชหรือไม่

ไม่ได้ตั้งขึ้นมาเพื่อหนุนหรือไม่หนุนทหาร
แต่ให้ความสำคัญกับการปฏิรูปการเมือง

อันนี้มันอาจจะเป็นเสียงที่ล่ำลือกันก่อน

นะครับแต่ว่าคณะผู้ก่อตั้งพรรคนี่ชัดเจน

เราก็ไม่ได้ประกาศตัวนะเวลานี้

แต่รัฐมนูลก็เปิดทางให้

แต่ก็ไปตีความกันว่าคนนอกก็คือทหาร

ผมว่าก็ยังไม่แน่หรอกมันจะเป็นยังไงก็ได้
ขณะเดียวกันได้หาวิธีแก้ปัญหาเรื่องทุนที่จะนำมาเป็นค่าใช้จ่าย
สำหรับการขับเคลื่อนพักไว้แล้วอย่างรอบครอบ
ด้วยการระดมเงินจากผู้ก่อตั้งพักคนละ ห้าหมื่น บาท
และให้สมาชิกบริจาคคนละ สามร้อยหกสิบห้า บาท
ขยายฐานสมาชิกให้ได้มากที่สุด
เพื่อแก้ปัญหาคนที่มีทุนมหาศาล
ซึ่งมีเพียงหยิบมือเข้ามาครอบงำพัก
มุ่งหวังให้เป็นพักการเมืองของคนทุนน้อย

สร้างพักที่มีอุดมการไม่ยึดติดตัวบุคคล
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน